ส่วนคดีนี้ก็ค่อยแกะรอยดูค่ะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ที่เมื่อวานเล่าไปผู้ใหญ่บ้านที่ท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
กำลังไปที่นาของพ่อตาตอนแรกเดินไปกับพ่อตา
พ่อตาเพื่อนทักว่าแวะกินกาแฟด้วยกันหน่อย
ก็เลยแวะผู้ตายไปคนเดียวถูกคนร้ายที่ซุ่มอยู่
ดักยิงตายคาที่นาเลยนะคะแล้วก็ยิงในระยะประชิดด้วย
ตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุเลยว่าเกิดจากอะไร
ผู้ตายคือผู้ใหญ่มานะอยู่จันทร์อายุห้าสิบสามนะคะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านเขาน้อยที่ท่าตะโกนครสวรรค์
พ่อตาค่ะนายดาวลอยบอกว่าแปลกใจมาก
ไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนลงมือก่อเหตุ
เพราะว่าผู้ใหญ่มานะเป็นที่รักของลูกบ้านไม่มีศัตรูที่ไหน
ช่วงที่พ่อตายืนคุยอยู่กับเพื่อนบ้านก็ไม่ได้ยินเสียงปืนนะคะ
ทั้งที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุด้วย
คือคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของผู้ใหญ่มานะ
รู้ว่าจะต้องมาถี่นามาสูบน้ำเข่านา
รู้พฤติกรรมว่าวันทำอะไรแล้วไปดักรอ
แล้วก่อเหตุยิงแบบประชิดตัวเลยอะค่ะ
ส่วนประเด็นที่สงสัยว่าเอ๊ะหรือว่า
ผู้ใหญ่มานะเตรียมลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบตท่าตะโกหรือเปล่า
คนร้ายก็เลยแบบมาก่อเหตุเหมือนกับถูกสั่งเก็บหรือเปล่า
ทุกคนในบ้านบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ
ผู้ใหญ่มานะไม่เคยบอกคนในบ้านว่าจะลงสมัคร
แค่ไปพูดเล่นเล่นกับเพื่อนบ้าน ถ้าไม่มีใครลงสมัคร
เดี๋ยวผมสมัครเองพูดประมาณแบบนี้อืม
ส่วนภรรยาของผู้ตายค่ะนางเฉลาอยู่จันทร์
บอกว่าไม่เชื่อว่าผู้ใหญ่มานะจะถูกฆ่าเพราะเรื่องธุรกิจ
หรือเรื่องลงสมัครนายกอบตเพราะไม่เคยไปทำงานขัดขาใครในพื้นที่
ทำงานตรงไปตรงมาตลอดแต่ก็มีบ้างที่อาจจะไม่ถูกใจใคร
เพราะผู้ใหญ่มานะเป็นคนพูดจาโผงผางเสียงดังอะนะคะ
ทางภรรยาของผู้ใหญ่มานะบอกว่า ปมที่เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของวัยรุ่นที่ติดยาเสพติดเนี่ยค่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าคืนก่อนเกิดเหตุมีคนแปลกหน้า
อยู่ดีดีก็ไปยิงปืนขึ้นฟ้าแถวแถวหลังบ้านผู้ใหญ่มานะค่ะนัดหนึ่ง
วันที่แกจะโดนยิงได้ยินเสียงปืนแถวบ้านเนี่ยดังหนึ่งนัด
ดังปั้งอย่างดังเลยหนึ่งนัดประมาณสองทุ่มกว่า
ผู้ใหญ่เขาเป็นคนแบบว่าเขาลนลงพวกยาเสพติดอยู่แล้ว
แล้วเขารู้ว่าคนไหนค้าคนไหนเล่นคนไหนขายเนี่ยเขาจะ
เขาจะแบบเตือนจะบอกจะว่าตลอดนี้มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ซึ่งซึ่งหน้า
แบบเห็นเขาทำอะไรกันแล้วก็อาจจะวัยรุ่นมันก็อาจจะไม่พอใจ
ตำรวจเองก็บอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ตัดทิ้ง
อาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ใหญ่มานะไปเห็นอะไรแบบไม่ถูกไม่ควร
เพราะว่าจุดที่ถูกยิงตายเป็นจุดที่มีการนัดส่งยาเสพติดอะไรกันด้วย

นายนพดลธรรมมุณีผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตั้งข้อสังเกตว่า
ผู้ใหญ่มานะก็เนี่ยแหละค่ะอาจจะไปเจอใครที่กำลังก่อเหตุอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่า
เช่นกำลังลักลอบจับปลากำลังเสพยาเสพติด
ก็เลยเกิดการยิงกันตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้นะคะ
และด้วยความที่ผู้ใหญ่มานะเป็นคนเสียงดังรักความยุติธรรม
อาจจะไปเห็นอะไรที่มันไม่ถูกต้องว่ากล่าวตักเตือน
ก็เลยเป็นชนวนเหตุทำให้ถูกยิง
เรื่องธุรกิจอะไรมันไม่น่าจะเป็นไปได้
ผู้ใหญ่มานะเพิ่งประมูลรับจ้างขนแร่ที่เขตอำเภอหนองบัวได้มาหมาด
แต่มันไม่ใช่เรื่องที่จะไปขัดแข้งขัดขาอะไรกับใครค่ะ
มันก็มีทุกหมู่บ้านแหละ
แต่ว่าจะมาฆ่ากันเรื่องหยานี่มันก็ไม่ใช่อะ
ผมว่ามันจะเป็นเหตุเผชิญกันซึ่งหน้า
หรือว่าเป็นธุรกิจของผู้ใหญ่ก็เท่านั้นแหละ
ในหมู่บ้านเนี่ยถามว่าคนเรามีทั้งคนรักและคนไม่รักเนอะ
มันก็มีบ้างบางครั้งอาจจะขัดใจกัน
ผู้ใหญ่ลูกบ้านพ่อบ้านลูกบ้านอย่างนี้มันก็มี
แต่ไอ้ขั้นที่จะถึงทำร้ายกันฆ่ากันนี่ไม่น่า

แล้วก็ช่วงจังหวะเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมคืออยู่ในที่นาเลย
ชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
แต่ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจดูตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
มีโรงสีข้าวอยู่สองจุด ก็อยู่ใกล้ๆพอสมควรแหละ
ก็เลยเดินไปคุยไปถามเนี่ยค่ะไปเจอรอปภของโรงศรี
ก็บอกว่าช่วงเกิดเหตุรอปภเองก็ได้ยินเสียงดังเหมือนเสียงปืนนัดหนึ่งนะคะ
แต่พอสิ้นเสียงปืนปุ๊บรอปภบอกว่ามันก็เงียบกริบเลยอะ
ไม่เห็นว่าใครวิ่งหนีออกมาไม่ได้ยินเสียงรถของคนร้ายทั้งก่อนและหลังก่อเหตุ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าคนร้ายมาดักรอผู้ใหญ่มานะหรือมาบังเอิญเจอ
แล้วก็ทำอะไรผิดแล้วก็แบบผู้ใหญ่ไปเห็นแล้วยิงอะไรแบบนี้
ได้ยินเสียงปืน ได้ยินเสียงปืน แต่ก็ขี่รถไปดู แต่ก็ไม่มีเสียงอะไร
ไม่มีเสียงคน ก็ส่องไฟฉายดู รอบๆแต่ว่าเสียงคนร้อง โดนปืนก็ไม่ใช่
มันเงียบ จะเห็นคนเดินหนีหรือก็ไม่มี

แปลว่าไม่มีเสียงรถเครื่องไม่มี

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำรวจสพท่าตะโกนะคะ
วันนี้ตำรวจเขาก็ประชุมเพื่อติดตามตัวคนร้าย
ปมเกิดเหตุเนี่ยให้น้ำหนักไปที่สามเรื่องหลักนะคะ
ขัดแย้งผลประโยชน์ธุรกิจส่วนตัว

อาจจะถูกสั่งฆ่าเพราะไปเห็นไปรู้ข้อมูลเกี่ยวกับยาเสพติด
ตำรวจบอกว่าจับคนร้ายไม่ยาก
เพราะหลังเกิดเหตุเรียกคนที่เกี่ยวข้องและคนที่เห็นเหตุการณ์

เจ็ดปากแล้วนะคะอย่างน้อย

แต่จากการสอบปากคำเนี่ยมันมีความคืบหน้า